เกาะติดภาวะโลกร้องสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ คุณผู้ชมคะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ลำปางได้มีการจับห้าชาวบ้านในพื้นที่อำเภอแม่เมาะ
หลังจากที่เข้าไปแผ้วถางป่าตัดไม้ห่วงห้ามรวมทั้งเผาป่าแบบเรียบ
เพื่อยึดครองพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติค่ะนี่คือสภาพที่เจ้าหน้าที่สำนักงาน
การจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามของลำปาง โดยมีนายสมศักดิ์สุกลวรรณรักษ์นะคะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักสนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้
พร้อมกับตำรวจชุดสืบสวนสภแม่เมาะเข้าตรวจสอบการลักลอบตัดไม้ทำลายป่า
แผ้วถางป่าในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติของแม่จางค่ะ
ในพื้นที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ
ซึ่งสามารถควบคุมผู้ต้องหาได้ห้ารายด้วยกันและมีการตรวจยึดคืนพื้นที่ได้สามจุด
จุดแรกนะคะสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้สองรายเป็นสามีภรรยากันคือนายอินตุ้มเครือแปงและก็นางสมหวังใจนิการชาวบ้านอำเภอแม่เมาะ
ได้มีการตรวจยึดเรื่อยโซ่นะคะพร้อมอุปกรณ์การตัดไม้และพบว่าจุดนี้มีความเสียหายกว่า หนึ่งแสนบาท
ส่วนจุดที่สองค่ะผู้ต้องหาคือนายบุญเลิศธันวาและนางโสภาธันวาสองรายนะคะจุดนี้เสียหายกว่าหนึ่งแสนบาท
จุดที่สามสามารถควบคุมตัวนายศรีลอยแจ้คำพร้อมอุปกรณ์แผ้วถางป่ามูลค่าความเสียหายของพื้นที่ป่ากว่า หนึ่งแสนบาท
ซึ่งทั้งหมดให้การรับสารภาพว่าเข้ามาแผ้วถางป่าจริงเพื่อครอบครองพื้นที่และก็ทำกินแต่เจ้าหน้าที่นะคะยังไม่ปักใจเชื่อค่ะ
เพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีความเสียหายจำนวนมาก อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้มีการย้ำเตือนไปยังประชาชนและก็ชาวบ้านในพื้นที่
ห้ามบุกรุกเข้าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติโดยเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะถูกดำเนินคดีถึงที่สุดค่ะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ